ดูเรื่องของขโมยคอโจรต่อเลยนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คนร้ายไปงัดบ้านของชาวบ้านแล้วเข้าไปได้แล้วด้วยนะคุณผู้ชม
แต่เหลือเชื่อค่ะไม่ได้ทรัพย์สินไปสักอย่างเดียวเลย
เพราะอะไรในบ้านไม่มีทรัพย์สินให้ขโมยค่ะ

หิวแหละดูออกนะคะโจรสายชิวนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีค่ะไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุไปพบกับท่านนี้ ค่ะ คนร้าย ครับ
คุณป้ามาลีพิทักษิมอายุหกสิบเจ็ดปี
คุณป้าเนี่ยเป็นพี่สาวของเจ้าของบ้าน

แล้วก็พาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมคะ
หน้าต่างข้างบ้านถูกงัดเหล็กดัดจนพังเสียหาย
ก่อนที่คนร้ายจะเข้าไปในบ้านได้
แล้วก็ไปรื้อหาทรัพย์สินเข้าของ

แต่เคราะห์ดีมากเจ้าของบ้านบอกว่า
ก็ในบ้านไม่ได้มีของมีค่าอะไร
นะคะคุณป้ามาลีให้การบอกว่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องสาว
น้องสาวอยู่กรุงเทพช่วงนี้กลับมาบ้านไม่ได้
ช่วยดูแลตนเองก็มาทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ

โยเกิร์ตของใคร มันอยู่ในตู้เย็นนะคะ ซื้อมากี่อัน ซื้อมาสี่ฉันกินไปสองก็เหลือสอง แสดงว่าคนร้ายมัน

ตำรวจคาดว่าสันนิษฐานว่าหลังคนร้ายมันงัดเข้ามาในบ้านแล้ว
ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรกลับไป ตามที่ตัวเองต้องการ
คนร้ายก็อาจจะโมโหแล้วก็ไม่อยากเสียเที่ยว
ไหนก็งัดมาแล้วก็เลยไปเปิดตู้เย็น
โยเกิร์ตแช่ไว้สี่ถ้วยมันซัดเกลี้ยงเลยนะคะทั้งสี่ถ้วย
แล้วก็ทิ้งถ้วยเนี่ยไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้อง วงจรปิดในระแวกใกล้เคียงซื้อมากี่อัน
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ